เอาเรื่องนี้ถามคุณผู้ชมหน่อยละกันค่ะ
ใครที่ไปใช้บริการที่ร้านกาแฟ
ถามทั้งสองมุมเลยนะมุมของคนไปใช้บริการลูกค้านี่แหละ
เวลาไปนั่งที่ร้านกาแฟเสียปั๊กชาร์จแบตเสียปั๊กโน้ตบุ๊ก
ควรจะซื้อกาแฟแค่ไหนแล้วก็ควรจะนั่งนานเท่าไหร่
แล้วก็ถามในมุมของร้านด้วยนะเวลาที่มีลูกค้าเข้ามาเนี่ย
คุณคิดว่าเท่าไหนถึงจะกำลังพอดี
ไม่งั้นลูกค้านั่งแช่นานเป็นวัน
มันมีมันมีปัญหาเกิดขึ้นคุณสืบสกุลเพราะว่ารายนี้
ลูกค้าเขาไปนั่งในร้านซื้อกาแฟนะ
แล้วก็ไปเสียปั๊กชาร์จแบตโน้ตบุ๊กสองชั่วโมง
ปรากฏว่าวิธีการไล่ของร้านนี้เขาทำยังไง
คุณผู้ชมเคยเจอไหมลองดูคลิปค่ะ
เจอเจ้าของร้านทำมารยาทกับเราแบบนี้ค่ะ
เราก็ไม่โอเคเนอะอยู่ก็มาดึงปลั๊ก

เข้าใจว่าเราทำธุรกิจ
เราจะมาเสียค่าไฟกับค่ากาแฟแก้วหนึ่งสองแก้วของคุณมันไม่ได้
หรอก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของลูกค้าโดยปกติ

แล้วทำไมคุณก็บอกเราก็ได้ค่ะ

ถ้าลูกค้าไม่มีมารยาทขนาดนี้

คุณไม่มีปากที่จะอธิบายเราดีเหรอคะ
โดยการที่คุณอยู่ก็ดึงปลั๊กเราออก

ให้พัดลมสองตัวเลยแล้วคุณก็ ชัตดาวน์เราอย่าง
คุณน่าจะมีมารยาทนิดนึงกว่านี้ค่ะ
คุณน่าจะมีมารยาทมาตั้งนานแล้ว

เราเป็นลูกค้าเราก็ต้องเข้าใจร้านค้าเขาหน่อย

เขาก็บอกว่าชี้แจงดีได้ไหม

ถ้านั่งมันเกี่ยวข้องกับการใช้บริการด้วยหรือเปล่าคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม

ลูกค้าผู้หญิงที่ถ่ายแล้วก็ติดโน้ตบุ๊กเนี่ยนะ

สั่งกาแฟไปสองแก้วนะเสียบปั๊กเสียบโน้ตบุ๊ก
แล้วก็นั่งทำงานไปด้วยประมาณสองชั่วโมง
โน้ตบุ๊กของเธอเนี่ยต้องเสียบปลั๊กแล้วก็ทำงานคือมันไม่
ที่พูดว่าเรื่องพัดลมคือโต๊ะของเธอจริงมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่ง
แต่เจ้าของร้านมายกพัดลมตรงโต๊ะเธอไปให้อีกโต๊ะอื่น
แล้วก็บอกว่าเอาพัดลมไปสองตัวเลย
ทีนี้ลูกค้าก็เลยเข้าใจว่าเจ้าของร้านจะไล่เธอใช่ไหม

เจ้าของร้านก็ตอบแบบเหมือนกับไม่แย่แส

ที่แบบมียักษ์ไหลมีแบบเหมือนกับไม่แคร์ลูกค้าค่ะ
ลูกค้าเองก็เสียความรู้สึกแล้วก็เลยปะทะคารมกันแบบนี้
เขาเอามาแชร์คนวิภาควิจารณ์เยอะเลย
ก็วิภาควิจารณ์ทั้งสองฝ่ายแหละ
ตำหนิเรื่องการให้บริการลูกค้า
ว่าควรที่จะมีการบอกหรือว่าเจรจาหรือพูดกับลูกค้าให้ดีกว่านี้
หรืออาจจะมาถาม ลูกค้า ก็ได้ถ้า เกิดว่านั่งนานไป อยู่ๆก็มาดึงกล้องเราออกอะ
ลูกค้าคะรับเบเกอรี่รับชากาแฟอะไรเพิ่มไหมคะ
แบบนี้ลูกค้าก็อาจจะเข้าใจว่าอ๋อเออฉันนั่งนานไปแล้ว

หรือออกกฎกติกาไปเลยติดป้ายไว้เลยว่านั่งได้นานเท่าไหร่

ใช่หรือว่าถ้าเกิดจะเสียปั๊กต้องสั่งอาหารเป็นมูลค่าขั้นต่ำเท่าไหร่
อันนี้คือฝั่งที่เสนอแนะกับทางร้าน
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ไปตำหนิลูกค้าเหมือนกันว่าโอ้โห
ไปนั่งนานซื้อกาแฟสองแก้วเองนั่งอยู่ตั้งสองชั่วโมง
ทำให้ร้านเขาเสียโอกาสในการให้บริการลูกค้ารายอื่นหรือเปล่า
แล้วอาจจะมีลูกค้าขาประจำที่เขาจะนั่งตรงนี้อยู่แล้วหรือเปล่า

ทีนี้ก็อยากถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ
เวลาที่เราไปนั่งคุยงานไปประชุมที่ร้านกาแฟ
แล้วต้องซื้อมาก น้อยแค่ไหนหรือ ควรนั่งนานแค่ไหนคะ อืมครับอื